ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า
วันนี้ผู้เสียชีวิตสามสิบเอ็ดศพนะฮะถือว่าสูงมาก นะครับ ใช่ค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า รายนะครับ
คำถามก็คือว่าการที่จะหยุดมันได้เนี่ยวัคซีนโควิดสิบเก้าเท่านั้นนะครับ
ที่จะสามารถหยุดได้เรื่องของการแพร่ระบาด
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตมากขนาดนี้
ตอนนี้สะสม สี่ร้อยห้าสิบสอง ศพ ตั้งแต่ระบาดระลอกแรก
นะฮะนี่คือภาพของผู้ติดเชื้อในวันนี้นะครับ
รักษาหายแล้ววันนี้มีนะครับ
เราคุยเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่แบบนี้ทุกวันนะฮะ
ที่สำคัญก็คืออยากให้ทุกท่านเนี่ย
คือถ้าถึงคิวเนี่ยให้ลงทะเบียนหรือว่าไปฉีดวัคซีนท่านไป
เถอะครับ อืมเพราะว่าดูตัวเลขที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ
รักษาหายแล้วกับติดเชื้อเพิ่มเนี่ยติดเชื้อเพิ่มมากกว่ารักษาหาย
เหมือนที่ทางสบคแถลงอยู่บ่อยอะค่ะว่า
ถ้าผู้ติดเชื้อเพิ่มมันมากกว่าผู้รักษาหาย
มันจะตามมาเรื่องของปัญหาเตียงไม่พอ
เรามีหายมากกว่าติดเชื้อรายใหม่ในแต่ละวัน
อยู่ไม่กี่วันนะฮะ ในช่วงที่ผ่านมานะครับ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของวัคซีนช่วงนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นนะฮะ
หลายท่านอาจจะวิตกกังวลว่าฉีดแล้วจะมีผลอะไรไหม
หรือว่าจะรอยี่ห้อไหนแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
วัคซีนที่ดีที่สุดในขณะนี้ก็คือวัคซีนที่มีนะฮะ
คือถ้ามีโอกาสตอนนี้ฉีดได้ฉีดก่อนนะครับ
ท่านผู้ชมครับนี่นะฮะวันนี้สบคแถลงนะครับ
ผู้ที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ
โควิด สิบเก้า ณ ขณะนี้ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า ราย
อาการยังหนัก หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด ราย
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจสามร้อยเก้าสิบรายนะฮะ
คือคุณฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าเข้าไปแล้วเนี่ยนะฮะ
อย่างน้อยก็ติดยากไม่ได้หมายความว่าจะไม่ติดเลยนะฮะ
หรือว่าถ้าติดก็จะอาการไม่หนักไม่รุนแรงมากนะคะ
เพราะมันเป็นโรคที่แม่ต้องใช้คำว่ามันเศร้าแล้วก็เดียวดายเหลือเกิน
คือคุณหมอหลายท่านเนี่ยพยายามจะใช้คำว่าวัคซีนต้านโควิดสิบเก้า
ไม่ใช่ป้องกันเพราะมันอาจจะไม่ได้ป้องกันแบบร้อยเปอร์เซ็น
อาจจะไม่ได้พูดเต็มปากขนาดนั้น ต้านโควิดสิบ เก้า ต้านโควิดสิบเก้า นะ
มันเศร้าแล้วเดียวดายนะฮะเวลาคุณติดโควิดสิบเก้า
คุณไปรักษาคุณก็ไม่ได้เจอครอบครัวนะครับ ไปก็ไปคนเดียวเลยนะ ค่ะ
อย่างมากก็มีเพื่อนที่อาการไม่หนักอะไรมากอยู่ร่วมห้องอะไรก็ว่ากันไป
ถ้าถึงขั้นหนักแล้วเสียชีวิตขึ้นมาเนี่ยไม่ได้เจอใครเลยนะฮะ
ตัวเลขของผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในไทยไปนะครับ
ตัวเลขเมื่อวานนี้นะครับเข็มแรกหกหมื่นเก้าเข็มสอง
รวมแล้วคนไทยณขณะนี้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปแล้ว หนึ่งล้านแปดแสนเข็มนะฮะ
ส่วนภาพรวมสถิติผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เราดูตั้งแต่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมาก็แล้วกัน
กราฟเป็นแบบนี้นะครับทั้งเสียชีวิตแล้วก็ติดเชื้อ
เสียชีวิตตัวเลขก็เพิ่มมากขึ้นทุกวันนะฮะ

นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโคศกสบคบอกว่าที่ประชุมสบควันนี้พูดถึงตัวเลขผู้เสียชีวิตนะครับ
กองระบาดวิทยาวิเคราะห์สถิติผู้เสียชีวิตชาวไทยในช่วงหนึ่งเมษาถึงสิบพฤษภาคม มีถึงสามร้อยสิบแปดราย
โดยพบว่าส่วนใหญ่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นจากโรคประจำตัวด้วยที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
อีกสิบสี่เปอร์เซ็นต์เป็นผู้ที่ไม่มีโรคประจำตัวนะฮะ
นั่นหมายความว่าไม่มีโรคประจำตัวอะไรแทรกซ้อน ติดโควิด สิบเก้า ก็สามารถเสียชีวิตได้
แล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ
ซึ่งจะมีการปรับแผนให้ผู้ป่วยกลุ่มสีเหลืองจากเดิมที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเหมือนผู้ป่วยสีแดง
จะให้ไปอยู่โรงพยาบาลสนามเหมือนกับผู้ป่วยสีเขียวแล้ว
แต่กลุ่มสีเหลืองจะไปอยู่โรงพยาบาลสนามที่เมืองทองธานี
ไม่ได้หมายความว่าเพราะว่าสีเหลืองจะถูกจัดว่าอาการเบาลงไม่ใช่นะฮะก็ยังหนักอยู่นะครับ
เพียงแต่ว่าต้องทำให้เตียงในโรงพยาบาลเนี่ยมันว่างเพื่อรองรับผู้ป่วยอาการหนักในกลุ่มสีแดง
และการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดคุณหมอทวีสินบอกว่าจะช่วยลดความรุนแรงของโรคลงได้
รวมทั้งลดอัตราการเสียชีวิตด้วยซึ่งนี่เป็นหลักวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้แล้วในหลายประเทศทั่วโลก
กรุงเทพมหานครมีคนไข้หนักจำนวน จาก สี่ร้อย ขึ้นมา ห้าร้อยเจ็ด มา ห้าร้อยสิบสอง มา ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ นี่คือเหตุผลที่

กูลกับท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ต้องไปดูโรงพยาบาลบุษราคัมเดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ นี่เรื่องตัวเลขนะฮะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยวันนี้มีคุณหมอจากสาม โรงพยาบาลสามมหาวิทยาลัยนะครับ ได้ออกมาพูดเรื่องนี้นะครับนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา คณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชศิริราชพยาบาลนะครับ ค่ะ
ท่านบอกว่าต้องแสดงความเป็นห่วงเลยตอนนี้คือเรื่องของโควิดสิบเก้าสายพันธุ์อินเดีย
สิ่งที่กังวลแล้วก็พูดคุยกันตลอด ก็คือการเข้ามาของสายพันธุ์ที่มีการกลายพันธุ์ตามแนวชายแดน ค่ะ
คุณหมอมีตัวเลขนะครับบอกว่าช่วงสี่เดือนที่ผ่านมามีรายงานคนลักลอบข้ามแดนแบบผิดกฎหมายเข้ามาในไทยเนี่ยมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะฮะ
เดือนที่ผ่านมาซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นช่วงที่เราเข้มงวดกวดขัน
แต่ช่วงที่เราเข้มงวดกวดขันทำไมถึงเข้ามาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ในการลักลอบเข้ามานะครับทางผ่านแนวชายแดนต่างๆที่เราติดกับเมียนมากับมาเลเซียติดกับกัมพูชาก็ตามช่อง
ทางธรรมชาติต่างๆ ลักลอบเข้ามาแบบนี้นะครับ ซึ่ง เส้นทางที่เชื้อไวรัสจากอินเดียจะสามารถเข้ามาในไทยได้
มันจะผ่านปากีสถานผ่านเมียนมาแล้วใช้เวลาไม่นาน

ต้องเฝ้าระวังอย่างเข้มข้น นายแพทย์ประสิทธิ์ท่านบอกนะครับ
นอกจากนี้ท่านยังบอกถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับที่มีจำนวนมากขึ้น
ว่าตัวอย่างจากฝรั่งเศสบราซิลอินเดียสหรัฐ
การติดเชื้อของไวรัสจากหนึ่งคนไปอีกหนึ่งคน
ก็จะมีโอกาสกลายพันธุ์ได้แล้ว
ยิ่งติดเชื้อมากโอกาสก็เพิ่มมากขึ้น
ประเทศที่ติดเชื้อหลักหมื่นรายวันเนี่ยนะฮะมักจะเจอสายพันธุ์แบบนั้น
แต่การกลายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ในไทยถ้าหากจำนวนผู้ติดเชื้อ
จะอยู่ประมาณเท่านี้ในตอนนี้ หลักพันกว่าสองพันเนี่ย
มันจะยังไม่เกิดและเราต้องทำไม่ให้เกิดขึ้น
ก็คือติดหลักหมื่นรายวันทีนี้คนต่อคนมันจะเกิดการกลายพันธุ์ได้ง่าย
นายแพทย์ประสิทธิ์วันนี้ท่านพร้อมด้วยนายแพทย์ปิยมิตรศรีธรา
คณะบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ
นายแพทย์สุธิพงศ์วัชรสินธุคณบดีคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนี่ฮะ
วันนี้ท่านให้สัมภาษณ์นะก่อนจะมีงานผ่าวัคซีนโควิดสิบเก้ากับสามสถาบันแพทย์
และนี่ฮะ สามสถาบันแพทย์นะฮะ ค่ะ นี่ค่ะฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาตินะคะ
ก็ขอให้มั่นใจแล้วก็ไปฉีดวัคซีนกันเพื่อให้สังคมไทยได้รับข้อมูลที่ถูกต้องและเข้าใจ
เพื่อใช้ในการพิจารณาตัดสินใจร่วมกันฉีดวัคซีนหยุดเชื้อเพื่อชาติ
นายแพทย์ประสิทธิ์ระบุว่าสถานการณ์ไทยขณะนี้มีผู้ป่วยต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
ประมาณสี่ร้อยรายทั่วประเทศนะครับ ไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยและมีผู้ป่วยอาการรุนแรง
ปรับให้หอผู้ป่วยธรรมดาต้องดูแลผู้ป่วยหนักเพราะมีผู้ป่วยมากขึ้นเรื่อย
เพราะฉะนั้นถ้าไม่ช่วยกันเนี่ยแล้วผู้ป่วยล้นมือเนี่ยอัตราการเสียชีวิตมันจะกระโดดมากขึ้น
การระบาดที่ผ่านมามีตัวเลขผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรืออาการน้อยร้อยละแปดสิบมีอาการมากร้อยละยี่สิบ
ในจำนวนนี้มีร้อยละห้าต้องใส่ท่อช่วยหายใจนะครับแต่ล่าสุดตัวเลขมันเปลี่ยนแปลงโดยคนที่ป่วยไม่มีอาการหรืออาการน้อยร้อยละเจ็ดสิบอาการหนักเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละยี่สิบห้า
ร้อยละห้าคือหนักมาก แปลว่าเมื่อผู้ป่วยหนึ่งร้อยรายเราจะมีคนอาการหนักสามสิบราย ผู้ป่วย หนึ่งพัน รายจะมีอาการหนักสามร้อยราย ค่ะ
ถ้ามีหลัก หนึ่งหมื่น ราย เราจะมีคนอาการหนัก สามพัน รายนี่นะฮะ นายแพทย์ปิยมิตรท่านบอกว่าในสังคมขณะนี้เจอเฟกนิวส์เยอะมากอยากให้ประชาชนฟังข้อมูลที่เป็นจริงอย่าไปฟังข้อมูลเท็จนะฮะ คืออยากให้ฟังข้อมูลที่เป็นเรื่องที่ออกมาจากผู้ที่เขามีประสบการณ์หรือว่ามีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขายืนยันชัดเจนจริงๆ
คุณหมอสุธิพงศ์ท่านบอกว่าสถานการณ์ขณะนี้นะครับเหมือนมีสงครามที่เราต่อสู้กับค่าศึกที่มองไม่เห็นการฉีดวัคซีนเป็นการติดอาวุธป้องกันตัวเราเองป้องกันคนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานและประเทศชาติด้วยจึงขอให้ทุกคนฉีดวัคซีนเพื่อให้มีภูมิต้านทานต่อสู้กับค่าศึกที่มองไม่เห็นค่ะนี่นะฮะผู้ป่วยใส่ท่อช่วยหายใจทั่วประเทศตอนนี้

จอให้ดูค่ะ คือกทมเนี่ยได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน จัดสถานที่ให้บริการในการฉีดวัคซีน สิบสี่ จุดนะคะ สิบสี่ จุดนะคะ จุดละ หนึ่งพัน คนต่อวัน แปดโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นตามหน้าจอเลย นี่นะฮะครับ
โรบินสันลาดกระบัง โลตัสมีนบุรี บิ๊กซีบางบอน
นี่ค่ะ นี่คือ สิบสี่ จุดนะคะ สิบสี่ จุดนะคะ สามารถไปฉีดวัคซีนกันได้
ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นวันแรกสำหรับคนที่มีอาชีพเสี่ยง
ทีมข่าวของเราไปดูการเตรียมความพร้อมจุดก็คือที่ลานจอดรถชั้น๓
พร้อมทุกอย่างแล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทดลองระบบ
แล้วก็ฉีดวัคซีนให้กับพนักงานที่เป็นจิตอาสาด้วยค่ะ
บางคนบอกว่ายอมรับว่ากลัวเหมือนกัน
แต่เขามองว่าประโยชน์มันมากกว่าโทษในการฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้าอะค่ะ
กลัวนะคะ ก็กลัวมีผลข้างเคียงอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าสมมุติเราฉีดแล้ว

ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จะไปดูความเรียบร้อยของการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนในช่วงบ่ายนะคะ
คุณผู้ชมคะนอกจากสิบสี่จุดที่ดิฉันบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
สภาหอการค้าไทยเสนอสถานที่ฉีดวัคซีนเพิ่มอีก สิบเอ็ด แห่งนะคะ
อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุปกรณ์นะคะ
ทางสำนักอนามัยทางกรทมก็ลงพื้นที่ตรวจความพร้อม
เพื่อให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด
มีพื้นที่ตรงไหนเพิ่มเติมอีกบ้างเดี๋ยวเราจะรีบนำมารายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะ
ที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์มันเยอะมากจริง
อยากจะให้ตรวจสอบให้ดีก่อนที่จะแชร์ต่อนะคะ

มีการแชร์กันไปในโลกออนไลน์บอกว่าข่าวดี
คนกรุงเทพไม่ต้องรอเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้ว

โรงพยาบาลในสังกัดกรทมสิบเอ็ดแห่ง
ถ้าสนใจเนี่ยติดต่อสอบถามไปได้
มีชื่อโรงพยาบาลมีเบอร์โทรศัพท์ให้เสร็จสับเลยนะคะ

นี่ค่ะหน้าตาแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะคะ

ถ้าแชร์ต่อจะเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะ
ดังนั้นนะคะสอบถามมาให้แล้ว
สอบถามสอบคอให้แล้วสอบถามกรทมให้แล้ว

ที่จะฉีดได้จริงก็ตามที่ที่ฉันรายงานไปเมื่อสักครู่นี้
ก็คือกลุ่มเสี่ยงอาชีพเสี่ยงนะคะ
จุดนะคะในกรุงเทพค่ะ ซึ่งเขาเตรียมสถานที่ตรงนั้นไว้ให้

บอกเบอร์โทรโรงพยาบาลโรงพยาบาลแต่ละแห่งเนี่ยรับโทรศัพท์กันวุ่นเลย ใช่

นะคะเป็นอาชีพเสี่ยงเท่านั้นนะครับ
ส่วนท่านที่ลงทะเบียนหมอพร้อมท่านก็รอตามการลงทะเบียนกัน

บอกว่าติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่ตลอด
โดยเฉพาะสถานการณ์ในพื้นที่คลองเตยในกรุงเทพ
แล้วก็เน้นหน่วยงานให้ระดมสรรพกำลังระดมตรวจเชิงลุกให้ได้มากที่สุด
วันนี้ตรวจไปแล้ว เจ็ดหมื่น กว่ารายแยกผู้ติดเชื้อไปรักษาได้ทันทีแล้ว
ล่าสุดผู้ติดเชื้อในกรทมพลเอกประยุทธ์บอกว่าเริ่มลดลงนะครับ
ซึ่งได้เสนอให้การฉีดวัคซีนต้องเป็นวาระแห่งชาติพลเอกประยุทธ์บอก
โดยให้ดำเนินการอย่างครบวงจรทั้งการจัดหาการกระจายรวมถึงการฉีด
เพื่อเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ให้เกิดขึ้นในประเทศ
เพราะฉะนั้นขอเชิญชวนประชาชนให้ไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าให้มากที่สุด
พลเอกประยุทธ์บอกว่าขอรับรองว่าวัคซีนทุกชนิด
ที่นำเข้ามาในไทยได้รับการรับรองคุณภาพประสิทธิภาพความปลอดภัย
และได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข
และขณะนี้มีการฉีดอย่างแพร่หลายทั่วโลก
มีการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าไปแล้ว
หลายสิบล้านคนรวมถึงผู้นำประเทศทั่วโลกด้วย
โดยผู้เชี่ยวชาญทั่วโลกก็ต่างยืนยันว่าวัคซีนโควิดทุกชนิด
สามารถป้องกันการป่วยรุนแรงหากติดเชื้อ
และป้องกันการติดเชื้อ ป้องกันการเสียชีวิตได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์
ส่วนโอกาสในการเกิดเกิดผลข้างเคียงนั้นมีน้อยมากนะครับ
หากเปรียบเทียบกันแล้วกับโอกาสในการติดโควิด
และการเสียชีวิตจากโควิดนั้นมีสูงกว่านะครับ
การฉีดแล้วเกิดผลข้างเคียงหลายพันเท่านะครับ
ฉีดดีกว่าไม่ฉีดนะครับ
และในการฉีดแต่ละครั้งก็จำเป็นจะต้องมีแพทย์
ผู้ทำการประเมินความเหมาะสม
คอยเฝ้าดูอาการหลังการฉีดอีกด้วยนะครับ
ที่ลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ตอนนี้ให้ลงทะเบียนทางหมอพร้อม ค่ะ
ปรากฏว่าจากกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเอาไว้ สิบหก ล้านคน

ก็คือผู้สูงอายุกับผู้ป่วยโรคเสี่ยงต่างเนี่ยสิบหกล้านคน
ตอนนี้มีผู้ลงทะเบียนประมาณล้านแปด

แต่พลเอกประยุทธ์ขอชื่นชมไปยังจังหวัดลำปาง
เพราะว่าจังหวัดลำปางเนี่ยสองกลุ่มเป้าหมายแรกในการลงทะเบียนที่หมอพร้อม
คือผู้สูงอายุกับกลุ่มเจ็ดโรคประจำตัวลงทะเบียนไปแล้ว

เป็นอันดับสองรองจากกรุงเทพนะครับกรุงเทพเนี่ย

ซึ่งถือว่ามีความตื่นตัวอย่างดีเยี่ยม

นะครับนายแพทย์ทวีสินโฆษกสบคบอกว่า
นายรัฐมนตรีได้ให้กระทรวงสาธารณสุข
พิจารณาขยายกลุ่มเป้าหมายฉีดวัคซีนเพิ่มเติม

คือผู้สูงอายุและเจ็ดโรคประจำตัว
ให้ขยายไปยังประชาชนกลุ่มอื่นด้วย

มีลงทะเบียนแค่ล้านกว่า

ห่างจากเป้าหมายโอ้โหเยอะเลยเพราะว่า
ความจริงต้องมีกลุ่มคนตรงนี้ประมาณสิบหกล้านคน
นางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษก

วันนี้มติที่ประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ

ในการฉีดวัคซีนโควิด๑๙

เดี๋ยวต้องรอฟังรายละเอียดอีกทีนึงนะครับว่า
เพิ่มเติมคือให้เพิ่มณขณะนี้ในรอบนี้เลยไหมเพราะว่ากลุ่มเนี้ย

จะฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะผ่านทางหมอพร้อมเนี่ยมากที่สุดอันดับหนึ่งก็คือกรุงเทพประมาณห้าแสนกว่าคนแต่คนใน
ที่กรุงเทพเนี่ยห้าล้านหกแสนกว่าคน อันดับสองคือลำปาง ประชากรในจังหวัดลำปางรวมแล้วทั้งหมดประมาณเจ็ดแสนกว่าคน ลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันสอง ครับ

ผู้ว่านรงศักดิ์โอโสธนากรนะคะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมจำท่านได้เป็นผู้ว่าในดวงใจของใครหลาย ๆ ท่าน นี่นะคะ ตอนที่ช่วยเหลือทีมหมูป่า
ตอนนี้ท่านมาอยู่ลำปาง ลำปางลงทะเบียนผ่านหมอพร้อม เพื่อที่จะรับการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
เยอะมากเยอะและน่าชื่นชมนะคะเราให้คุณนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราไปคุยกับท่านผู้ว่ามา
ซึ่งท่านก็เป็นหัวเรือใหญ่ในการบริหารจัดการเรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ลำปางนะคะ
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่าการที่ประชาชนลงทะเบียนจองวัคซีนเยอะเป็นอันดับสองของประเทศ สองแสนสองหมื่น กว่าคนเนี่ยค่ะ
ก็เพราะว่าตัวท่านผู้ว่าตัวในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลำปางเห็นถึงความสำคัญว่าวัคซีนหยุดการระบาดของโควิด สิบเก้า ได้ ครับ
ทำยังไงหนึ่งต้องมีเป้าหมายสองต้องมีความเป็นไปได้และสามต้องดูความสามารถและศักยภาพของตัวเองด้วยว่าจะแก้ไขปัญหายังไง
ทางจังหวัดทำระบบแบบนี้นะคะลำปางพร้อม อสมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเขาลงพื้นที่เลยคุณผู้ชม
คือเป็นการปฏิบัติการเชิงรุกอะค่ะ ลงพื้นที่ไปเคาะประตูบ้าน ไปคุยกับประชาชน ไปทำความเข้าใจเรื่องของการฉีดวัคซีนต้านโควิด สิบเก้า
แล้วก็ให้ความเชื่อมั่นว่าหลังจากฉีดวัคซีนจะเป็นยังไงครับทีนี้พอเปิดให้ลงทะเบียนผ่านหมอพร้อมอสมไปช่วยลงทะเบียนให้ด้วยนะคะ
ผู้สูงอายุทำยังไงลงไม่เป็นอสมไปถึงบ้านไปช่วยลงให้เลยครับ
และเราต้องสร้างความเข้าใจกับประชาชนทุกคนว่า ไม่มียาใด ๆ ก็ตามในโลกนี้ ที่ไม่มีความเสี่ยงกินแล้วไม่แพ้
ยาในชีวิตประจำวัน ยาปฏิชีวนะ สมัยก่อนเราเราเป็นฝีเราเป็นหนอง เราเป็นแผลกินยาโอกาสแพ้ก็มี
สื่อออกไปว่าในการฉีดเนี่ยจังหวัดดูแลอย่างดี เบื้องต้นของเราเลยเนี่ย
เราไม่มีการไปฉีดตามสถานีรองเด็ดขาดเราฉีดในโรงพยาบาลหลักของจังหวัดและอำเภอก่อน
โรงพยาบาลหลักและอำเภอมีหมอพยาบาลดูแลอย่างดี เราจะพูดง่ายๆเราสื่ออย่างนี้
เหมือนกับซื้อลอตเตอรี่มาทั้งชีวิตถูกสองตัวบ้าง
โอกาสถูกสองตัวมีบ้างนะฮะเพราะมันหนึ่งในร้อยเท่านั้นเอง
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดวิกฤต เกิดรุนแรงเกิดมีเชื้อตัวใหม่เข้ามา
เชื้ออะไรเข้ามาแล้วรุนแรงแล้วเอาไม่อยู่เหมือนเฟสที่สามของเราเนี่ย
ถึงวันนั้นเราไม่รู้หรอกว่าอีกสองสามเดือนข้างหน้าอะไรจะเกิดขึ้นในบ้านเราอืม
วัคซีนอาจจะขาดตลาดโลก อืม
หรือว่า โควิดอาจจะหายไปแล้วก็ได้
แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดวิกฤต
วันนั้นอยากได้วัคซีนอยากได้ฉีดก็ไม่มีวัคซีนจะฉีด นั่นเป็นสาเหตุที่ต้อง
นั่นเป็นสาเหตุที่เรารณรงค์ว่าถ้าวันนี้เราจองคิวฉีดวัคซีนไว้
อีกสองสามเดือนข้างหน้าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่วัคซีนเป็นของป้าแล้ว

ถ้าลุงฉีดลุงก็จะปลอดภัยนะครับ นี่ไงคะ ครับ
ทีมข่าวก็ไปสอบถามผู้สูงอายุที่อยู่ในลำปางอะนะคะ อ่า
โอ้โหทุกคนชื่นชมการทำงานของท่านผู้ว่า
เพราะว่านี่คือการทำงานเชิงรุกเข้าใจประชาชน
ชาวบ้านในพื้นที่บอกเลยว่าโอ้โหเนี่ยเป็นคนที่อายุเยอะแล้ว
ลงทะเบียนฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้ว ครับ
ไม่กลัวฉีดกลัวตายถ้าไม่ได้ฉีดมากกว่า อืม ลุงลุงแต่ลุงลงทะเบียนวั
กลัวอยู่แต่ กลัว กลัว ตอนนั้นคืออยาก
ฉีดหรือไม่อยากฉีด ตอนนั้นไม่อยากฉีดอะ แล้ว
เราได้ไปหาข้อมูลจากที่ไหนไหนไหมหลัง

แต่ตอนนี้ก็คือตัดสินใจฉีด ก็จะซีด
นี่นะคะคนทำดีเราก็ต้องชื่นชมนะคะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางส่วนจังหวัดอื่นๆ
นำแนวทางลักษณะแบบนี้ไปเคาะประตูบ้าน
ไปบอกทำความเข้าใจลงทะเบียนให้ก็ดี
เป็นกำลังใจให้ทุกจังหวัดเลยจริงนะคะ
แต่ว่าถ้าคุณลุงคุณป้า
คุณตาคุณยายบางทีก็อยากจะไปฉีดนั่นแหละแต่ว่าลงไม่ได้สักทีลง

บอกลูกบอกหลานหรือว่าไปหาเจ้าหน้าที่สาธารณสุขใกล้บ้านเนี่ยให้เขาช่วยลงให้ก็ได้ ค่ะทีนี้